ที่ไม่สามารถที่จะ ทำงาน
หน้าที่กรรมาธิการได้อย่างดีก็เลยทำให้ใช้อำนาจมากเกินไป
ท่านใช้อำนาจด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ในฐานะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นผู้แทนราษฎร เรามีหน้าที่รับใช้ประชาชนนะคะ
ก็อยากจะให้ท่าน วางตัวแล้วก็กิริยาค่ะให้ ให้เกียรติคนอื่นแล้วก็คำพูดคำจาก็อยากจะให้แบบนุ่มนวลลงนะคะ
เพราะว่ายังไม่เคยร่วมงานกับท่านสลิง เผ็ดแน่ๆ